งเหลือผมจะอยากจะขับโรสลอยสักคันในชีวิต
โลสลอยนี่เหรอคือรู้จักแต่ชื่อดอม
เอาคันถูกสุดเอาตัวตัวแบบว่าตัวเริ่มต้น

จะว่าถูกสุดหรือแพงสุดก็ไม่รู้ทั้งนั้น
รู้แต่ว่าเกินสิบล้านแน่ๆน่าจะหลายสิบล้าน
แล้วข่าวนี้ที่จะเอาให้ดูคันนี้ สี่สิบสอง ล้าน กระบะแต่งซิ่ง
อย่าเข้าไปเฉียดใช่ไหมเจอรถพวกนี้
ไม่ทำไม ทำไม คือโรลส์รอยเนี่ยเวลาขับไปแล้วเนี่ยถนนว่าง เจอรถ แพงๆ
ปีกมันจะกางเหรอมันจะกางเปิดอย่างนี้ออกมาเหรอเลย
กลางหรอกพี่เบิร์ตแต่ไม่มีใครอยากที่จะไปเฉียดใกล้
กลัวไปขวนไปโดนเป็นรอยเอาง่ายแค่หูช้าง
มีปัญญาจะจ่ายหรือเปล่าเรายังไม่รู้เลยตัวเราเนี่ยนะ
แต่เหตุการณ์นี้กระบะแต่งซิ่งค่ะไปชนท้ายโรลส์รอยซ์อยู่บนมอเตอร์เวย์ค่ะ

เชื่อแหละคุณผู้ชมทุกคนน่ะไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์นี้กับตัวเองด้วยนะ โอ้แล้วรถที่ชนเป็นอะไรอะกระบะ โอ้ยปาดเหงื่อแทน กระบะแต่งซิ่ง จริงค่ะ
คือที่บอกว่าปาดเหงื่อแทนเพราะอะไรในเพจเนี่ยนะเข้าไปดูเนี่ย
กระบะแต่งซิ่งคันนี้ไปชนท้ายโรสลอยบนมอเตอร์เวย์
แล้วคนในรถเนี่ยออกมายืนอยู่ด้านนอก
เอามีกำลังคุยโทรศัพท์ใช่ไหมเหมือนกับกำลังแจ้งกับบริษัทประกันภัยอะค่ะ
ทีนี้คลิปนี้ในเพจโหลกแดงเนี่ยนะเขาก็เขียนแคปชั่นเอาไว้
เขาเขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่า ไม่เคยปากดีอย่าลำบาก
ตรงนี้รู้เลยก่อนชนตูดเขานี่คือดันเขามาตลอดทางแล้วเบรกไม่อยู่
ช่วงล่างรถไถหัวใจเฟอรารี่ ดันดันเข้ามาตลอดทางเนี่ย
มันแปลว่าแบบมันจี้ตูดอะคุณผู้ชมหมายถึงจี้ตูดตื้อตื้อตื้อตื้อ
ใช่แล้วก็มีแฮชแท็กวัยรุ่นสร้างตัวด้วย ครับ
โรสลอยคันนี้เนี่ยนะคะแล้วคนมาคอมเมนต์เพียบเลย
เตรียมเงินจ่ายค่าซ่อมนะน่าจะแพงมาก
นี่มันโรสลอยนะไม่ใช่โลละร้อย
แล้วคนก็คอมเมนต์เยอะคือเขาก็บอกว่าแบบเอ้ย
โรสลอยแบบนี้นะต่อให้แบบกระบะชนโรสลอย
ต่อให้มีประกันประกันก็น่าจะจ่ายตามวงเงิน

ต่อให้ขายกระบะเอามาซ่อมโรสลอยเนี่ยมันไม่พอหรอกนะ
คนไปคอมเมนต์เยอะมากจริงค่ะคุณผู้ชม

คุณอู๋เขาเคยทำคลิปรีวิวคันนี้เลยแหละ
นี่ไงเออใช่
เขาบอกว่าคันนี้คันนี้รุ่นนี้อะไรยังไงนะดอม
แต่ว่าก็นี่ไงคลิปที่คุณอู๋เขาเคยทำไว้
ลองเข้าไปดูกันได้คุณผู้ชมมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม

เขาบอกว่า เออ สี่สิบสองล้าน
ล้านห้าแสนที่คุณอู๋แบบเขาเคยทำรีวิวเอาไว้
แล้วก็มีแนบคลิปลิงก์ที่เคยพาชมรถรุ่นนี้นะคะ

คืออ่านมาถึงตรงนี้แล้วก็แบบใจไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์

หลังจากเกิดอุบัติเหตุนะลงมาแป๊บหนึ่ง
นี่คลิปอันนี้ก็มองเห็นโอ้โห
คือพอเขาลงมาแป๊บนึงเสร็จแล้วปั๊บเนี่ย

คืออย่างนี้ผมไปเห็นเพจหนึ่งเขาให้ข้อมูลมานะ
แต่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอันนี้เดี๋ยวต้องกรองอีกทีคุณผู้ชม
เขาบอกว่าไอ้ส่วนที่โรสรอยโดนเข้าไปคือไฟท้ายใช่ไหม ไฟ อ่า

ไฟท้ายข้างเดียวแสนนึงนะ

แล้วไม่รู้ว่าอีกฝั่งแตกด้วยหรือเปล่า
ถ้าแตกก็น่าจะมีสองสามแสน

สมมุติสมมุติว่ารถกระบะมีประกันชั้นหนึ่งอืม

สมมุติว่าสมมุติว่ารถกระบะมีประกันชั้นหนึ่ง

รถคุณห้ามชนรถระดับราคาสิบล้านขึ้นไป

แต่เขาก็ต้องมีวงเงิน ที่จะครอบคลุมวงเงิน ประกันอะ เออมีวงเงินมีวงเงินจ่ายตามวงเงิน
แตกขับต่อไม่ได้นะคะแล้วคนในกระบะเนี่ยคือมีได้
รับบาดเจ็บคิ้วแตกคนนึงเป็นผู้หญิง
จุดที่ปลอดภัยก่อนนะคะให้เจ้าของรถ กระบะเนี่ยลากกระบะคันนี้ไปซ่อมต่อไป โห จริ ง เออ อืมครับ เป็นอุทาหรณ์จริงๆนะ เจอรถแบบนี้เนี่ย เออ โอ้โ ฮ เวลาเจอรถแบบนี้ทำยังไง?

ใช่ เออจริงต่อให้เราเป็นคนไม่ได้ขับรถแบบชวัดเฉวียนอันตรายนะ
แต่ถ้าเจอรถแพงนี่บางทีผมขออนุญาตเปลี่ยนเลนหนี